คุณผู้ชมครับนายกรัฐมนตรียังคงแสดงความห่วงใย
ต่อผู้ที่ศูนย์หายผู้ที่หลงเข้าไปในถ้ำหลวงนะครับ
แล้วก็ได้ให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่นะครับ
เพราะเมื่อวานพลโทสันเสริญแก้วกำเนิดโศกประจำ
สำนักนายยกรัฐมนตรีได้เปิดเผยออกมานะครับ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคอสช.
ยังคงห่วงใยและก็ยังคงขอบคุณคนไทยทุกคนนะครับ
ที่ได้แสดงออกถึงความห่วงใยและให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
โดยเฉพาะต่อกลุ่มเยาวชนและเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอย่างหนัก
รวมทั้งชาวบ้านและเกษตรกรในพื้นที่โดยรอบ
เสียสละพื้นที่ให้ระบายน้ำ
โดยจะให้กระทรวงมหาดไทยนั้นดูแลต่อไปนะครับ
นามของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชนาจักร
หรือว่ากอรมนขอบคุณทุกฝ่ายที่ระดมสรรพกำลังเข้ามาช่วยกัน
นายกรัฐมนตรีเชื่อว่าความร่วมมือร่วมใจนี้
จะทำให้ภารกิจสำเร็จลุล่วงได้
ขอให้เจ้าหน้าที่รวมทั้งครอบครัวเยาวชน
มีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็ง

ในการใช้แผนที่ชุดเดียวกับเจ้าหน้าที่ศูนย์ปฏิบัติการ

ถ้ามีโอกาสจะให้สื่อนั้นไปเยี่ยมการปฏิบัติงาน

และความมุ่งมั่นตั้งใจการปฏิบัติงานอย่างเต็มที่ด้วยนะครับ
แล้วก็นี่แหละครับก็คือความห่วงใยจากนายยกรัฐมนตรี
ที่เมื่อวานนี้พลโทสันเสริญแก้วกำเนิด
มาบอกให้กับผู้สิทธิ์ข่าวได้ฟังกัน
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่นายกรัฐมนตรีย้ำ
ก็คือการที่ให้สื่อใช้แผนที่แบบเดียวกัน
นี่ครับคุณผู้ชมฮะนี่คือแผนที่สังเกตถ้ำหลวง
ซึ่งเป็นแผนที่ที่ทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
วันก่อนแถลงแล้วบอกว่าผมกำลังร่าง

เดี๋ยวถ้าร่างเสร็จผมจะเอามาให้สื่อทันที
ถึงมือทันทีและนี่แหละครับเมื่อวาน
ถึงมือแล้วสำหรับแผนที่ที่ชัดเจน
สำหรับถ้ำหลวงนะครับคุณอาริยาชี้เลยฮะ
นี่ค่ะบริเวณจุดโถงปากถ้ำ

ระยะทางจากตรงนี้ไปจนถึงสามแยกตรงนี้คุณผู้ชม
ระยะทางก็ประมาณ สอง กิโลเมตร จะผ่านโถงหนึ่งเออ
จะผ่านโถงสองโถงสามนะครับแล้วก็ไปถึงสามแยก

แต่ทีนี้สิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของทางแยกไปไหนบ้าง
ไปทางขวาหรือว่าไปทางทิศเหนือก็คือทางบริเวณผาหมี
ส่วนไปทางซ้ายหรือว่าไปทางทิศใต้
ก็คือไปตรงบริเวณดอยตุง
แต่ทีนี้คุณผู้ชมจุดสีแดงที่วงกลมอยู่นี่แหละค่ะ
คือบริเวณจุดหาดพัทยาที่คาดว่าเด็กน่าจะอยู่แถวนั้น
ดังนั้นตอนนี้การดำน้ำของหน่วยซิล
ก็ถึงบริเวณตรงจุดบริเวณประมาณนี้แล้ว
เดี๋ยวกำลังจะรอไปจนถึงจุดหาดพัทยา

คือจากปากถ้ำไปถึงสามแยกสองกิโลเมตรใช่ไหมครับคุณ
แต่ว่าจากโถงสามที่เป็นกองบัญชาการณขณะนี้อยู่นะฮะ
ไปถึงบริเวณพัทยาบีชสามกิโลเมตรนะครับ
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่หน่วยซิลทำงานกันอยู่ตรงนี้เต็มที่
แล้วก็ต้องดูนะฮะว่าจากพัทยาบีชจะเลยไปอีกสักหน่อยหนึ่ง

เด็กจะหนีน้ำขึ้นที่สูงไปอยู่แถวนี้อีกหรือเปล่านะครับ

อันนี้กลายเป็นแผนที่สังเกตถ้ำหลวงนะครับ
ที่ตอนนี้สื่อมวลชนอย่างเราใช้ติดตัวตลอดเวลา
คุณ อาริยาก็มีการปริ้น มาเป็น อันเล็ก มาแล้วก็ ทิศทางทิศทางคุณสำคัญ ทิศเหนือทิศใต้ เท่ากับฝั่งดอยผาหมีคือฝั่งทิศเหนือ ฝั่งปลายถ้ำนะครับก็คือฝั่งทิศใต้นะครับทีนี้ถ้าเราจะถูก ต้อง พก ติดไว้ แต่ต้องต้องอะฮะ ค่ะ อา อะฮะ
พูดถึงโพรงสมมุติทางตำรวจเนี่ย

โพรงฝั่งทางเหนือก็คือผาหมี
สำรวจตรงไหนก็คือฝั่งใต้นะครับ
โพรงทางนี้ ใช่ แต่ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะว่าที่เห็นกราฟิกในไทยรัฐที่เราทำเป็นภาพแบบสวยงามเนี่ย
เราก็อ้างอิงจากแผนที่สังเกตถ้ำหลวงนั่นแหละ ถูกต้อง ถอดมาเด๊ะ
แล้วก็ไปปรับเนี่ยค่ะให้มันดูสวยงามให้มันดูเข้าใจง่ายมีสีสัน
บอกพี่กัดจุดกระพริบกระพริบต่างเนี่ยว่าเป็นโถงหนึ่งโถงสองโถงสาม
แล้วก็ไปถึงจุดกระพริบสุดท้ายที่คุณผู้ชมเห็นทางปีกซ้ายก็คือบริเวณหาดพัทยา
แล้วระยะทางตลอดระยะทางด้านบนที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ
จากทางฝั่งดอยผาหมีไปถึงปลายถ้ำห้ากิโลเมตร
แต่ต้องบอกเป็นระยะทางเหมือนกับเป็นแบบขดมันไม่ใช่แบบยืดออกนะ
แต่ว่าระยะทางตรงนั้นมันก็จะมีความสลับซับซ้อนขึ้นลงขึ้นลงอยู่นะคะ
ก็เป็นแผนที่ที่ชัดเจนแล้วนะฮะก่อนหน้านี้อาจจะมีความสับสนว่า
ต้องไปเจอแยกก่อนเลี้ยวซ้ายถึงจะเจอโถงสองโถงสาม
แล้วค่อยไปพัทยาบีชแต่ว่าตอนนี้ชัดเจนแล้วว่าเจอโถงสองโถงสาม
ก่อนที่จะเจอสามแยกและถึงจะเลี้ยวซ้ายไปพัทยาบี
เลี้ยวขวาไปผาหมี คุณผู้ชมครับเมื่อวานเนี่ยมีผลสำรวจโพลออกมา
ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ
เรื่องความสุขมวลรวมเป็นอย่างไรก็ว่ากันไป
แต่ว่ามีคำถามคำถามหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของความทรงจำด้านต่าง
ควรแสดงให้คนในอนาคตได้เรียนรู้
จากกรณีการช่วยเหลือเด็กที่ติดอยู่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ปรากฏนะครับว่าร้อยละเจ็ดสิบ
ร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดเก้า เอา เอานี้ก่อนเรื่องของความสุขมวลรวมก่อน
ก็ความสุขเก้าจุดสามสี่นะครับให้คะแนนไป
บอกประชาชนมีความสุขจากการที่เห็นความช่วยเหลือเกื้อกูลของคนไทย
ในการช่วยเหลือเด็กนักเรียนที่ติดถ้ำนะครับ
เมื่อถามเป็นเปอร์เซ็นต์ร้อยละเท่าไหร่อย่างไรบ้างนะครับ

ประชาชนร้อยละ
เห็นด้วยนะครับเห็นด้วยกับอะไร
เห็นด้วยกับการที่นี่แหละฮะ

จะกลายเป็นแหล่งเรียนรู้สิ่งดีของประเทศ
ให้สืบสืบต่อกันไปมานะครับ
บอกว่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นบทเรียนที่สำคัญนะครับ
โดยที่น่าสนใจคือเมื่อถามถึงภาพความทรงจำดั้งต่าง

เรียนรู้และช่วยเหลือเด็กนักเรียนติดถ้ำหลวง

ระบุว่าเป็นภาพของความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของคนในชาติ
ที่ช่วยเหลือเด็กนักเรียนติดถ้ำหลวง
รองลงมาคือร้อยละ เจ็ดสิบห้าจุดเจ็ด ระบุเป็นภาพเรื่องราว
บอกเล่าเชิงประวัติศาสตร์ของถ้ำหลวงขุนน้ำนาง
นอนร้อยละ หกสิบสามจุดห้า บอกว่าเห็นภาพของความเชื่อ

บอกว่าเป็นภาพแสดงทัศนคติที่ดีต่อกัน
ของคนไทยและชาวต่างชาติที่มีความเกื้อกูลกัน
ร้อยละหกสิบจุดแปด ระบุว่าเป็นภาพของข้าราชการชั้นผู้ใหญ่
ชั้นผู้น้อยทุกระดับและภาคประชาชนที่ทุ่มเทเหน็ดเหนื่อย
แล้วก็ภาพของจิตอาสาที่สามัคคีค้นหาเด็กนักเรียนในถ้ำนะครับ
แล้วก็ร้อยละ หกสิบจุดศูนย์ ระบุว่าเป็นภาพของการอนุรักษ์รักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ
ขณะที่บอกว่าร้อยละห้าสิบเก้าจุดสี่เห็นภาพของคนท้องถิ่นในพื้นที่
เฝ้าดูแลรักษาถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
แล้วก็สุดท้ายร้อยละ ห้าสิบแปดจุดแปด ระบุว่าเป็นภาพแสดงบทบาทสังคมโซเชียลที่ดี
และเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม
นี่คือภาพที่เห็นและเป็นภาพที่อยากจะส่งต่อให้คนในอนาคต
ได้เรียนรู้ถึงกรณีการช่วยเหลือเด็กทั้งสิบสองกับโค้ชอีกหนึ่งท่านนะฮะ